เมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมานะคะที่วัดภาษีย่านเอกมัย
ทางครอบครัวของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่พึ่ง
เนื่องในวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการจากไป
ติดตามได้กับคุณอิงดาวทันจันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
บรรยากาศที่วัดภาษีเอกมัยในพิธีทำบุญครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
การจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ในช่วงเช้านี้นะคะ ก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งครอบครัวรวมถึงญาติพี่น้อง
และมิตรรักแฟนเพลงมาร่วมในพิธีด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไกรสอนลีลาเมคิน
สามีของนักร้องลูกทุ่งผู้ล่วงลับและเพชรพักวัตรลูกชาย
ได้เดินทางไปยังบริเวณศาลาอนุสรณ์

เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนักร้องลูกทุ่ง

โดยในปีนี้ได้มีการจัดเตรียมพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณแบบพราหมณ์

เคารพและปฏิบัติในช่วงที่มีชีวิตอยู่
โดยทางด้านไกรสอนและเพชรเผยว่า
ที่แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า ยี่สิบห้า ปี
ทุกคนก็ยังรักและคิดถึง

ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเดี๋ยวเราทำบุญให้คุณพึ่งกันนะครับมีพิธีทางพราหมณ์ด้วยมีแฟนคลับแฟนเพลงมาหลายๆท่าน ตรงที่เราก็ ตั้งใจทำบุญให้คุณแม่นี่แหละครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดภาษีเอกมัยนะครับ จะเป็นทำบุญช่วงเช้า แล้วก็เดี๋ยวที่วัดทับกระดานก็จะมีการถวายเพลด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ตตอนช่วงเย็นครับครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณไปถึง แฟนๆของแม่พุ่มพวงนะครับ ที่ ยี่สิบห้า ปีที่แบบยังรัก แล้วก็ยังเมตตาพวกเรามาตลอดครับ

ด้านแฟนคลับของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ
ได้เปิดใจว่าชื่นชอบในเสียงร้องของแม่พึ่ง

พุ่มพวงก็จะยังคงอยู่ในดวงใจของทุกคนค่ะ
คุณพึ่งก็คือว่าเป็นนักร้องในดวงใจอยู่แล้วนะคะ
คือชอบเพลงของคุณพึ่งมา
ทุกเพลงจะติดตามตลอดเลย
ทุกคนที่ได้ฟังเพลงของแม่พึ่งเนี่ย
ทุกคนจะชอบค่ะชอบมาก
แล้วก็ใช่อยู่ในใจของแฟนเพลงเสมอ

ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นภาพ บรรยากาศบางส่วน ของพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล ครบรอบ ยี่สิบห้าปี แก่ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวง จันทร์ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชม สามารถ ติดตามภาพบรรยากาศแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายนะก็ได้นำสื่อต่างๆออกไป ให้ บรรดา พี่น้องชาว ทั่วประเทศได้รับทราบ กัน

ถึงดวงจันทร์ในดวงใจได้

ดาวทองจันทร์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดภาษีเอกมัยกรุงเทพค่ะ